สำหรับพี่เมฆวินัยไกรบุตรนั่นเองค่ะหลายคนบอกว่าเป็นห่วงเหมือนกัน
ช่วงนี้ห่างหายกันไปจากหน้าจอนะว่าสุขภาพพี่แกตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างนั่นเองนะคะ
นี่แหละค่ะก็ได้มาอัปเดตกันเลยถือว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวดีนะ
ของแฟนหนังของพระเอกผิวเข้มพี่เมฆวินัยไกรบุตรพี่เขานี่นะคะ
ก็รักษาอาการป่วยโรคตุ่มน้ำพองมานานเกือบปีแล้วอย่างที่รู้กันเนาะล่า
สุดค่ะก็ได้มาร่วมงานเปิดร้านในงานอีเวนต์แห่งหนึ่งนะคะ
เจ้าตัวอัปเดตอาการหน่อยตอนนี้บอกว่าดีขึ้นเกือบ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะ
เห็นได้ชัดเจนเลยพี่เมฆบอกว่าตุ่มใสบริเวณใบหน้าแล้วก็ร่างกายดูดีขึ้น
ซึ่งพี่เมฆเองเชื่อว่าน่าจะเป็นเพราะว่าใช้วิธีแช่ตัวในน้ำเย็นแล้วก็กินเจ
ทานอาหารดีมีประโยชน์นะคะควบคู่กันไปกับการทานยาตามคุณหมอสั่ง
ช่วยให้อาการดีขึ้นจนตั้งเป้าว่าเดี๋ยวจะใช้วิธีนี้แหละ
รักษาตัวเองต่อไปเรื่อยค่ะ
หลังจากวันเกิดมีคนโทรมาบอกว่า
พี่ ลองดูไหมมีตัวช่วยมีที่เดียวในประเทศไทย
ก็เลยไปลองดูแช่น้ำแข็งยี่สิบนาที
แล้วก็รัดรัดทั้งตัวรัดทั้งพันทั้งหน้าเหมือนมอมมี่เลย
อีกอย่างที่สำคัญมากก็คือกินเจ

นิ้วเนี่ยเขียวเขียวเขียวเขียว
หน้าเขียวเหมือนคนเหมือนจะเป็นศพอะ
กินอยู่ประมาณสองอาทิตย์หน้าเริ่มมีสี
บอกเฮ้ย มันเริ่มมันเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันมันมันน่าจะใช่
พอได้หนึ่งเดือนปั๊บถอยยาทีละเม็ด
แล้วลองดูเดี๋ยวลองดูดิว่าการถอยยาครั้งนี้จะประสบความสำเร็จไหม

แล้วหลังวันที่ยี่สิบหกผมติดใส่ทำพญานาคที่บ้านเสร็จพอดี

ผมก็บอกค้าขายดี ประสบความสำเร็จ
ก็เป็นความเชื่อที่หลายคนให้ความเคารพสัทธานะคะ